วันนี้ก็เน้นหนักไปที่เรื่องของฟุตบอล

กับเรื่องของที่โค้ดเฮงได้ออกมาบอกเหมือนกันว่าผลงานไม่ดี
ก็พร้อมที่จะพิจารณาตัวเอง
แต่วันนี้ก็เป็นการประชุมในหลายชุดนะครับ

ก็การประชุมนะครับมีการสรุปกันออกมา
คือทางโค้ชเฮงก็มีการเปิดเผยรายชื่อของโค้ชที่จะทำเยาวชนทั้งสามชุด
ตั้งแต่สิบหกปีจนถึงยี่สิบเอ็ดปี
เป็นไปตามค่ายคุณชนะอย่างที่เราพูดคุยกันไว้
มาแน่โค้ดโย่งวรุศรีมาคะก็ยังคงอยู่
จากที่อินโดนีเซียก็กลับมาคุมทีมอีกครั้งนะครับโค้ดโย่ง

หมายแต่ละชุดก็มีการกำหนดเอาไว้นะครับ
เอาล่ะส่วนสัญญาของโค้ชนะครับ
เรื่องต้นก็จะพยายามให้เป็นสัญญาสองปีเป็นอย่างน้อยนะครับ
ขณะที่โค้ชที่มีสัญญากับทางต้นสังกัด
ก็จะมีการจ่ายค่าชดเชยกับทางต้นสกัดสโมสรให้
เพื่อให้ทำงานกับสมาคมได้อย่างเต็มเวลานั่นเองครับ
ก็คือชุด ยี่สิบเอ็ด ปีก็คงจะเป็นโค้ชวรวุฒินะครับ
แต่อย่าถามว่าทำไมต้องเป็นวรวุฒินะ
จริงบอกตรงว่าใครก็ได้นะครับ
เพียงแต่ว่านี่มันเป็นครั้งแรกที่เราวางโมเดลของทีมชาติ
ซึ่งปกติเนี่ยเราไม่มีโอกาส
ได้วางโมเดลทีมชาตินะครับว่า โมเดลทีมที่จะลงไปเล่นเนี่ยมันเล่นยังไง
ซึ่งถ้าโค้ชทุกคนรู้โมเดลตรงนี้ผมว่าใครก็ได้ครับที่จะเป็นโค้ช
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ให้โอกาสโค้ดโย่งก่อน
นะครับเพราะว่าเขาเคยดูแลชุดนี้มาแล้วนะครับก็จะเป็นชุดยี่สิบเอ็ดปี
ก็ทำไปจนถึงอายุ ยี่สิบสาม ปีครับนะครับ ก็จะมีผู้เล่นราวๆห้าสิบ คนให้เขาเลือกอยู่แล้ว
เอาล่ะมาดูความเห็นของโค้ชเฮงกับทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างนะครับ
ซึ่งก็จะมีโปรแกรมสำคัญในช่วงปลายปีก็ได้หารือร่วมกันกับเฮชโค้ชทีมชาติไทยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าฟุตบอลอาเซียนคลับ สองพันสิบแปด ระหว่างวันที่ แปด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม
และเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ระหว่างวันที่ ห้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์เนี่ย
จะเป็นผู้เล่นแกนหลักชุดเดียวและเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุด
เพราะว่าในช่วงนั้นคาบเกี่ยวกันอย่างมากนะครับ
จากนี้ประธานเทคนิคนะครับของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยังบอกอีกด้วยว่า
ผลงานของทีมชาติไทยไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้
โดยเฉพาะฟุตบอลอาเซียนคลับหากไม่ได้แชมป์
ก็ยินดีที่จะพิจารณาตัวเอง
ยอมรับว่าไม่กดดันกับเสียงวิภาควิจารณ์ของแฟนบอลในช่วงที่ผ่านมาครับ

สิ่งสุดท้ายก็คือเราต้อง ทำตามความคาดหวังของคนไทยอยู่แล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็น ซูซูกิที่ได้แชมป์มานะครับ

ถ้าไม่ได้แชมป์ก็กลับบ้านนะครับ
มันรวมทั้งผมด้วยนะครับ รวมทั้งเอเชียนคัพด้วย
ซึ่งระบบการแข่งขันนี้ปรับเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ ทีม
ซึ่งมันเยอะขึ้นซึ่งอาจจะดูง่ายนะครับ
แต่ว่าถ้าไม่เข้ารอบก็บ้านใครบ้านมันนะครับ
งานที่ผมทำเนี่ยผมบอกตรงว่าผมภูมิใจมาก
ในเรื่องของการวางโครงสร้างในระดับเยาวชน
มันก็เป็นโอกาสของผมที่จะได้วางโมเดลทีมชาติ
ซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนซึ่งโมเดลเนี่ย
ผมคิดว่ามันก็จะอยู่กับฟุตบอลไทยไปตลอดการ
ผมรับผิดชอบอยู่แล้วนะเพราะผมแต่งตั้งพวกเขาทุกคนนะครับผมครับ
เดิมพันธุ์ค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าถ้าโค้ชเชงให้สัมภาษณ์ว่าได้โอกาสทำงานอย่างที่อยากจะทำแล้ว
น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงดีไม่ดีในอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าอย่างน้อยได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำ
แล้วก็น่าจะได้เห็นรูปแบบที่แตกต่างออกไป

คือเราดูฟุตบอลเนี่ยอาจจะไม่ลึกซึ้งเหมือนพวกโค้ชเขาดู

ก็หวังว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระยะสั้นที่ต้องการผลที่ดี
ในเวลาที่ต้องการก็เน้นย้ำว่าน่าเป็นห่วงแต่เอาใจช่วย